คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของโจรสาวกระเพราไก่ไข่ดาว

ตอนนี้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วหลังตระเวน
ลักทรัพย์ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เพราะว่าเคยถูกจำคุกหกเดือน
ผู้ต้องหาก็อ้างบอกว่าต้องการหาเงิน
เพื่อจะไปพาหลานไปหาหมอนะครับ
โดยนางสาวนิสารัตนสิริอายุ สามสิบห้า ปี
เจ้าของฉายาสาวกระเพราไก่ไข่ดาว
ถูกตำรวจภูทรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่ร้านลาบบางสิบหมื่น

ชวนเชยนะฮะเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
นางสาวนิสาหรือว่าสาวกะเพราไก่ไข่ดาว
ตระเวนลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอเมืองหลายครั้ง
โดยจะทำทีสั่งอาหารจำนวนมากนะครับ
จากนั้นเมื่อพ่อค้าแม่ค้าเผลอ
ก็จะฉกกระเป๋าเงินหรือโทรศัพท์มือถือหลบหนีไป
ซึ่งตำรวจภูทรเสม็ดเคยจับตัวได้แล้วครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งส่งฟ้องศาลและสารพิพากษาจำคุกหกเดือน
แต่หลังจากออกจากเรือนจำก็กลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าหลังจากออกจากเรือนจำ

ประกอบกับหลานป่วยจึงออกตระเวนลักทรัพย์
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
เพื่อนำเงินมาใช้เป็นค่ารักษาแล้วก็นำมาใช้จ่าย
อกจากนี้เธอยังติดหนี้นอกระบบอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ
ยังไงต่อครับ แล้วมันไม่ได้ตั้งใจ หนูตั้งใจจะมอบตัวอยู่แต่ไม่ทัน แล้วแล้วเอาเงิน

ได้เงินมาก็พาไป ใช่ค่ะ ครับมีอะไร
จะฝากขอโทษ ฝากขอโทษพี่
พี่เขาอะหนูออกมาหนูก็จะมาใช้คืนให้ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉุกละหุกค่ะหนูหาไม่ทันเพราะหนูอยู่คนเดียว เป็นหนี้เขาไหมครับ เป็นหนี้ราย เป็นหนี้ไหม

ไม่คิดว่าจะจับได้เร็วอะเพราะมัน
เร็วจริง ครับผม ก็เบื้องต้นนี้ทรัพย์สินเราไม่ได้คืน

เธอนะฮะก็ไปตามร้านเนี่ย
ครับร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
แม่ค้าพ่อค้าบอกแม่ค้าจ๋า
เอากะเพราไก่สามกล่องจ้าห้ากล่องบ้าง
พอแม่ค้าหันไปผัดในกระทะใช่ไหม
ตัวเธอก็ถือโอกาสในการฉวยกระเป๋าเงิน
แล้วก็อะไรที่มันเป็นที่เก็บเงินของร้านค้าเนี่ย

โจรสาวธอมกระเพราไก่ไข่ดาว

ไปร้านไหนก็จะใช้วิธีการแบบนี้แหละ
เบื้องต้นจากการสรุปสำนวนของตำรวจ
พบว่านางสาวนิสาก่อเหตุลักษัพ

แม่ค้าท่านนี้โดนขโมยไป หกพัน บาท
แล้วก็แม่ค้าอีกคนนึงนางภูนทรัพย์ฤทธเดช
อกจากนี้มีแม่ค้าคือนางทิพวันพันวิเชียน
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ประวิทย์ชวนเชย
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป

โอ้โหหลักแสนนะหกเจ็ดแสน
ก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้ในการหาเงิน
หนีหนี้แล้วเพราะถูกทวงโหดด้วย